ไปดูเรื่องของช้างกันหน่อยคุณผู้ชม
พังบุญมีที่ถูกฟ้าผ่าจนหมดสติไปสุดท้าย

แต่ล่าสุดมีการขอรับบริจาคอาหารช้าง
รวมทั้งเรื่องของเงินสมทบทุนในการรักษาพยาบาลช้างด้วยนะครับ
ความคืบหน้าของอาการบาดเจ็บของช้างพังบุญมี

ก็ถูกฟ้าผ่าจนช็อกหมดสติไปนานกว่าครึ่งชั่วโมง
พอฟื้นขึ้นมาก็มีอาการทางสมองคุณผู้ชม
ต่อมาทีมสัตวแพทย์ของคลินิกสุขภาพช้างและสัตว์ป่า
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
รับตัวพังบุญมีต่อจากปางช้างสามเหลี่ยมทองคำ
เมืองพัทยาจังหวัดชนบุรีแล้วก็ไปรักษาเมื่อวันที่ยี่สิบ
กันยายนที่ผ่านมาครับล่าสุดทีมสัตวแพทย์ก็ให้น้ำเกลือไป
ให้สารอาหารไปรวมไปทั้งยาลดปวดแล้วก็ยากันช็อก
เพราะว่าช้างพางบุญมีเนี่ยมีอาการเขาเรียกว่าอาการงวงตก
ไม่สามารถหยิบอาหารได้นะฮะอีกทั้งระบบสมองก็ยังถูกทำลายด้วย
มีอาการสมองฟั่นเฟือนยังต้องรอดูอาการอย่างใกล้ชิด

เลยนะฮะอันนี้ก็รอดอย่างปฏิหารนะครับ
ไปฟังเสียงของคุณหมอกันหน่อยนะครับ คือระบบ สมองอาจจะถูกทำลายจากกระแสไฟที่ลงมาที่สมองโดยตรงครับ ทำให้สมองมีปัญหา
เลย ถ้ามีจิตศรัทธานะครับเอากล้วยกล้วยมาช่วยกันครับ ดิบก็ได้ นะครับ
เพราะว่ามันจะได้ค่อยๆสุกไป นะครับแล้วแต่มีอะไรมือนะครับสุกก็ได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกหากล้วยหาอะไรเนี่ย ก็บริจาคเป็นเงินได้นะครับเพราะว่ายังใช้ยาเยอะมากครับในการที่จะทำให้สมองเขากลับมาทำงาน
ตอนนี้นะครับพังบุญมีเริ่มมีอาการดีขึ้นแล้ว
สามารถยืนเองได้ก็เป็นข่าวดีนะฮะ
แต่ว่ายังคงต้องใช้โซ่ล่ามขาไว้ป้องกันเดี๋ยวเดินไปมาเดี๋ยวจะไปทำให้สายน้ำเกลือหลุดได้
แต่ละวันเนี่ยพางบุญมีก็จะกินกล้วยกินกล้วยมากถึงยี่สิบถึงสามสิบหวี
แต่ยังไม่สามารถจะกินเองได้นะฮะต้องแกะให้แล้วก็ป้อนไปทีละทีละอันทีละอันนี่แหละนะฮะทีละเครือทีละลูกนี่แหละนะฮะ
คลินิกสุขภาพช้างและสัตว์ป่าก็เปิดเลยเขามีการโพสต์ในโซเชียลด้วย
แล้วก็ขอมาทางสื่อมวลชนขอรับบริจาคอาหารช้างหน่อยต้องการผลกล้วยสุกดิบก็ได้
รวมทั้งต้นกล้วยก็ได้เอาย่าเอาอ้อยแตงโมสับปะรดได้หมดเลยครับคุณผู้ชม
ใครที่มีอยู่สามารถที่จะร่วมบริจาคได้ทุกวันเลย
ติดต่อไปที่คลินิกสุขภาพช้างแล้วก็สัตว์ป่า
หรือจะร่วมสมทบเป็นทุนก็ได้ครับเป็นเงินค่ารักษาพยาบาลช้าง
ที่บัญชีนี่เราขึ้นให้หน้าจอนะครับ
กองทุนย่อยเพื่อรักษาช้างและสัตว์ป่า
นั่นเองนะมาช่วยเหลือช้างพร้อมกันนะครับ